เรื่องของคนค้าขายอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นที่ฮือฮาค่ะ
เมื่อแม่ค้ากะละแมแม่ค้าที่ขายกะละแมที่วัดไร่ขิงเนี่ยค่ะ
มีการเปิดเผยว่าเขาประมูลแผงขายของที่งานที่วัดไร่ขิง
ราคาสูงถึงหนึ่งล้านหกแสนบาท
แผงค้าเนี่ยนะคะประมูลมาหนึ่งล้านหกแสนบาท
วัดเรียกเก็บแพงเหรอหรือยังไง
เธอบอกว่าเธอยื่นประมูลด้วยราคานี้ด้วยความเต็มใจ
คือตั้งไว้สูงเลยไม่ต้องแข่งกับใครเลย

บอกขายทุกปีอยากได้ที่เดิม
เงินที่มันดูเยอะเนี่ยก็ตั้งใจทำบุญถวายวัดไปเลย

แล้วเป็นงานประจำปีที่คนเยอะอยู่แล้วของวัดไร่
เพราะฉะนั้นเขาจะรู้เลยว่าตรงนี้มันทำเลทอง
เขาอยากจะอยู่ตรงนี้เพราะว่าคนเวลามางาน
ก็จะมาตรงนี้เพื่อมาซื้อกะละแมของเขา
แต่ประเด็นที่คนฮือฮาก็คือว่า
เสียค่าเช่าให้กับทางวัดในการเช่าแผงหนึ่งล้านหกแสนบาท
คนก็บอกหูทำไมราคามันสูงขนาดนั้น
วัดหรือเปล่าที่เรียกค่าเช่าเก็บแพงไปไหม
ทีมข่าวไปพูดคุยกับคุณนัทธนันเกรดหอมหรือคุณเกดค่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าขายขนมกะละแมมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อแล้ว
คือทุกคนจำได้เธอก็อยากให้คนจดจำ
ว่าทุกปีร้านขายกะละแมของเธอจะขายอยู่ตรงจุดนี้
เพราะฉะนั้นวันประมูลแผงขายเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่ก็มาร่วมประมูลกันเยอะ
เขากลัวค่ะว่าตรงจุดนี้จะไม่ได้ไง
ก็เอางี้ตั้งราคาสูงไปเลยให้คนอื่นไม่ต้องสู้
ตั้งราคาจบไปเลยนะคะหนึ่งล้านหกแสนบาท

ก็ยืนยันว่าวัดไม่ได้เรียกร้องเงินจำนวนมากขนาดนี้
นั่นแหละเป็นคนตั้งใจประมูลในราคาสูงเอง
วันที่ประมูลก็คือว่าปกติแล้วทางวัดก็คือ
ตั้งราคามาแค่ห้าหมื่นแต่ว่าล็อกนั้นก็คือด้วยความ
ที่มันมันคือการประมูลก็คือใครอยาก
ได้นะตรงไหนนะคะเราก็จะใส่ให้เยอะ

มากๆก็คือตั้งแต่รุ่นพ่อด้วยความที่
ลูกค้าจดจำนะตรงนี้หนูก็เลยแบบเอ้ยหนูอยากได้ตรงเนี้ยหนูก็เลย
ความที่วันนั้นมีแม่ค้าหน้าไมค์เยอะมาก

เราก็เลยใส่ใส่ไปสี่สี่แสนสี่แสนกับหกแสนกว่า

หนึ่งล้านหกแสนกว่าค่ะพี่หนูขอแจ้งนิดนึงนะ
คือปกติวัดตั้งราคามาห้าหมื่นเอาง่ายเลย

ง่ายๆว่าคือตัวแม่ค้าอยากได้นะตรงนี้
ก็คือเหมือนเป็นความต้องการของแม่ค้าเองอะค่ะพี่
อืมนี่แหละค่ะ
ก็ออกมาพูดเหตุผลหลายท่านก็คงจะเข้าใจได้

ก็อยากจะอยู่ทำเลนี้ที่ลูกค้าจำได้ไงไม่ต้องเดินหา